คุณผู้ชมครับตอนนี้มีหนึ่งคลิปกำลังถูกแชร์ในโลกออนไลน์
ผู้ชายคนหนึ่งเอาปืนมาข่มขู่คู่กรณี
แล้วเขาอ้างว่าผมลูกตำรวจนะ
อ้างว่าใหญ่โตขนาดนั้นเลยนะครับ

บอกว่าก็เลยต้องเอามือถือมาถ่ายเป็นคลิปเอาไว้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากเรื่องของการทวงเงินกันนะฮะ

เห็นไหมฮะมีปืนคมคู่สายไปสายมานะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนี่แหละนะฮะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยโวยวายอยู่ริมถนนเนี่ยแหละครับ

พูดจาข่มขู่ลักษณะเหมือนกับว่า

ฝ่ายคู่กรณีเองก็เอามือถือมาถ่าย
แล้วก็รีบขึ้นรถมาเพราะว่ากลัวว่าจะโดนยิงนะฮะ
แล้วก็มีการโพสต์คลิปนี้ลงเฟซบุ๊คส่วนตัวพร้อมบอกว่าฝากแชร์ด้วย
เขาบอกว่าพ่อเขาเป็นตำรวจนะเจ้าของ
ไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดที่ไหนอย่างไร

นักข่าวของเราก็เลยตามต่อครับ
ไปถามท้องที่ของสนลำผักชี

ไปถามภูมิกับนะฮะท่านพันธุ์ตำรวจเอก

แล้วนะตำรวจก็ได้มีการเข้าไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ส่วนสาเหตุว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
เป็นลูกตำรวจจริงหรือเปล่าเนี่ย

เออนะฮะเป็นลูกตำรวจจริงครับ

เรื่องของการทวงหนี้สินกันนะฮะ
ก็เลยเอาปืนมาทวงแล้วก็อ้างว่าเป็นลูกตำรวจนี่แหละ
โดนดำเนินคดีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ